เดินทางไปสารนนทบุรีคุณผู้ชม

เขาเรียกอะไรพี่สาวนะคะของภรรยาค่ะ

พี่สะพ้ายของภรรยาฟ้องเรียกค่าเสียหาย สามสิบ ล้านบาท
จากการขัดแย้งเรื่องลงทุนทำละครค่ะ
โดยหากฝ่ายอาหลองยินยอมตกลงชดใช้ค่าเสียหายให้
พร้อมทั้งลงขอโทษผ่านสื่อหนังสือพิมพ์เป็นเวลาสิบห้าวัน
พี่สะพ้ายของภรรยาก็พร้อมยุติเรื่องทั้งหมดค่ะ
ซึ่งอาหลองนะคะเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่ศาลนะคะ

นี่มันเรื่องภายในครอบครัวคงไม่เป็นข่าวหรอก

ให้เป็นหน้าที่ของทนายความแล้วก็ปฏิเสธ
ที่จะให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมค่ะซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยเป็นตอนที่ดิฉันเนี่ยไปเองนะคะ
ออฟฟิศของอาหลองตอนนี้ก็คือเป็นแบบเล็กอยู่
แล้วก็ช่วงนั้นก็มีข่าวลือด้วยนะคะ
ว่าแบบสภาพห้องของบริษัทเนี่ยมันไม่มี

ส่วนข้อเท็จจริงเนี่ยกำลังตามติดนะคะ
ขอสัมภาษณ์อยู่ทั้งจากฝั่งภรรยานะคะของอาหลองด้วยแล้วก็ลูกด้วยนะคะ ใช่ค่ะ